ของความเชื่อมาดูอีกหนึ่งเรื่องเรื่องของคนดวงเฮงกันหน่อยละกันนะคะ
วันนี้เขาก็เลยไปหาที่จังหวัดอ่างทองไปแก้บนกับตะเคียนแม่สร้อยทิพย์แล้วก็แม่ศรีสุวรรณกันอีกรอบหนึ่งนะคะ
ไปขอโชคลาภหลังจากโชคดีติดต่อกันมา
คุณผู้ชมมีหลายที่บรรยากาศไปไล่เลี่ยงกันเลย
อันนี้เป็นที่บริเวณศาลแม่สร้อยทิพย์แม่ศรีสุวรรณที่อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
เมื่อวานนี้คือคึกคักกว่าทุกวัน
มีคนดวงเฮงนำเครื่องเส้นไหว้ชุดไทยไปแก้บนเจ้าแม่ตะเคียนค่ะ
นายธเนธพิพัฒน์มิตรประชาชนอายุ สี่สิบสี่ ปี
หนุ่มดวงเฮงชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเขาบอกว่า
เมื่อก่อนเนี่ยนะมาไหว้ขอโชคขอลาบได้เลขเด็ดไป
ก็ไปเสี่ยงโชคจนได้รางวัลสามงวดติด
ก็เลยมาแก้บนในวันนี้มาเลี้ยงเพลงพระสงฆ์เก้ารูป
แล้วก็เสี่ยง ซี เอ็ม ซี เขาได้เลขสิบสามแล้วก็สิบสี่
แล้วก็นำเลขไป ไปส่องหาเลขเด็ดจากขันน้ำมนต์ด้วย
จะนำไปเสี่ยงโชคเพื่อจะลุ้นรางวัลใหญ่ในงวดสุดท้ายของปีนี้
สามสิบ ธันวาคมนะคะ ส่วนบรรยากาศภายในอาสมฤาษีเนรธาตุพุทธคุณ
อำเภอบางไซจังหวัดพระนครศรีอายุทยาจุดนี้ช่วงนี้ดังนะ
หลายคนก็ไปกันแหละเดือนละสองครั้ง
เมื่อวานนี้นะคะคึกคักค่ะนายพงพัฒน์หอมชื่นอายุสิบแปดปี
นายพงพัฒน์เข้ามารำแก้บนถวายปู่ฤษีพรหมเมษและกุมารเจ้าสัวเฮง
หลังจากแม่ค่ะชื่อว่านางพรอินสว่าง
ถูกลอตเตอรี่เลขท้ายสองตัวก็คือเก้าเจ็ดงวดที่ผ่านมานี่เองสิบหกธันวาคม
ได้เงินสามหมื่นบาทก็เลยทำหน้าที่แทนแม่ค่ะ
มารำ รำแก้บนให้ เขาบอกว่ามารำแก้บนครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้ว แก้บน ค่ะ
ตัวเขาเองก็ศรัทธาขอบคุณอาจารย์ฤษีเนรธาตุพุทธคุณที่ช่วยให้ครอบครัวมีความสุข
ตามคำอธิษฐานก็คือถูกหวยบ่อยนั่นเองครอบครัวนี้เนี่ยนะคะขณะเดียวกัน
นอกจากนี้มีนักเสี่ยงโชคแวะไปส่องอ่างน้ำมนต์จากน้ำตาเทียนสีแดง
ที่คุณผู้ชมเห็นนี้ชัดไหมคะมากค่ะ
คุณยายมองเห็นไหมคะชัดแน่นอนเนี่ยนะคะเอาตัวเลขไหน ตัวใหญ่เลยล่ะ
ค่ะ ปิดท้ายกันที่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมากันหน่อยนะคะ
แพร่ดาวกลางชาวบ้านตะบนห้วยยางเขาเล่าเรื่องเตือนภัย
เพราะเธอถูกหลอกขายลอตเตอรี่เก่าค่ะ เธอบอกว่า สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมาขับรถไปทำธุระที่ตัวอำเภอบัวใหญ่
ก็มีวัยรุ่นชายอายุ สิบสี่ถึงสิบหก ปีมาเร่ขายลอตเตอรี่ แล้วเห็นเหลือเต็มแผง เธอก็สงสาร
ก็เลยซื้อมาสองใบในราคาสองร้อยบาทจากนั้นญาติที่ไปด้วยกันขอแบ่งไปหนึ่งใบ
แต่ปรากฏว่านำลอตเตอรี่มาดูพบว่ามันเป็นลอตเตอรี่เก่างวดประจำวันที่หนึ่ง
และ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งมันผ่านไปแล้ว
เธอก็เลยกลับไปที่จุดที่ไปซื้อแต่ไม่พบตัวคนขายแล้วนะคะ
ก็เลยฝากเตือนนักเสี่ยงโชคหน่อยว่าถ้าซื้อลอตเตอรี่เป็นชุดเนี่ย
ทับกันอยู่ตรวจดูทุกใบให้ละเอียดนะ ไม่เช่นนั้นเสีย เงินฟรี อืมใช่ใช่
คือถ้าไม่ถูกไม่เป็นไรถ้าถูกแล้วมันเสียดาย มาก อืม
ถูกอันเดียวด้านหน้าเหรอแล้วด้านหลังมันไม่ถูก
และเสียตังค์ไปแล้วนะคะ